งานทำบุญครบรอบหนึ่งร้อยวันของศิลปินแห่งชาติ
อาจารย์ชนละทีทานทองนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านครอบครัวรวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหานะคะ
ได้จัดงานทำบุญเลี้ยงพระขึ้นที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐมค่ะ
อกจากนี้ก็ยังมีศิลปินที่เป็นลูกศิษย์ของครู

ไม่ว่าจะเป็นคุณอาดำรงวงทองสัญญาพรณราย
คุณลักษณ์ภัยวันอาจารย์เจนพบจบกระบวนวันแล้วก็อีกมากมาย
เดินทางมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็ยังได้ร่วมกันร้องเพลงให้ครูชนละที
และแขกที่มาร่วมงานได้ ฟังกันอีกด้วย ไม่มาคงไม่ได้มา แต่ว่า
โดยครูปุ้มบอกกับผู้สื่อข่าวของเราด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือนะคะว่า
ตลอดระยะเวลาร้อยวันที่สามีจากไปมีมาเข้าฝันตลอด
เชื่อว่าเป็นเพราะจิตใจที่ยังคงนึกถึงแล้วก็ผูกพันกัน
ทำให้ฝันเห็นถึงตลอดนะคะ
สำหรับงานพระราชทานเพลิงศพของครูชนละทีทานทอง
จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด มกราคม
ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงจังหวัดนครปฐม
ซึ่งครูปุ้มก็ฝากเชิญชวนนะคะ
เหล่าลูกศิษย์ลูกหามาร่วมส่งครูชนละทีไปสู่สวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ